คุณผู้ชมค่ะมาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะยังจำเรื่องราวของเพชรพุ่มพวงกันได้ไหม
ก่อนหน้านี้มันมีดราม่งดราม่านะลูกชายพุ่มพวงดวงจันทร์ออกมาตัด
เพราะเรื่องกรณีสมบัติสิบสิบล้านของแม่เนี่ยหายไปไหนหมดนะฮะเออนะฮะ
พี่เพชรพุ่มพวงของเราต้องออกมาอัดคลิปอธิบายร่ายยาวเลย
แล้วเรื่องนี้ไปถึงไหนไปถึงหูคุณพ่อนักร้องลูกทุ่งแดนใต้ค่ะ
เจ้าพ่อนักร้องลูกทุ่งแดนใต้พ่อเอกชัยศรีวิชัยนะ

พ่อเอกชัยบอกว่าเอ็นดูแล้วก็เฝ้าดูน้องเพชรมานานแล้ว
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนพ่อเอกชัยนี่นะ
สมัยตอนที่แม่พึ่งพุ่มพวงมีชีวิตเนี่ยเขาสนิทกัน
เป็นน้องรักพี่รักในวงการบันเทิงกันเลยคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอเจอกับน้องเพชรสักที
วันหนึ่งที่น้องเพชรเนี่ยนะออกมาอัดคลิปตัดเพาะพร้อมกับบอกว่าที่ออกมาพูด
เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนปิดกั้นการทำงานในวงการของเจ้าตัว
บางคนนะอันนี้พูดกันตรงเพราะว่ามีสมบัติแม่เยอะแยะก็ไม่ต้องจ้างก็ได้
ยังรวยอยู่อะไรอย่างนี้นะไม่อยากให้คิดแบบนั้นคุณผู้ชมเนาะทุกคนก็ต้องทำมาหากิน
และไอ้การอยากทำงานนี่แหละทำให้พ่อเอกชัยของเราแต่งเพลงใหม่เอาไว้ชื่อเพลงว่าสาริกา
คือจริงพ่อเอกว่าตั้งใจน้องเออแต้งไวจะร้องเองจะเอาไว้ร้องเอง
แต่พอมาเจอเหตุการณ์ของน้องเพชรหรือว่าหลานรักคนนี้มีการพูดคุยกันคุณผู้ชม
เลยอยากจะเป็นอีกหนึ่งแรงในการช่วยผลักดันน้องเพชรเนี่ยบนเส้นทางของวงการลูกทุ่งอีกครั้ง
ก็เลยเอาไงดีป๊าไปเลยยกเพลงนี้ให้น้องเพชรหลานรัก
แล้วเมื่อคืนเนี่ยช่วงดึกก็คือเรียกให้น้องเพชรมาใส่เสียงมาลงเสียงที่ห้องอัดเสียงกันเลย
มาที่บ้านของพ่อเอกชัยนี่แหละฮะแล้วน้องเพชรเนี่ยก็ได้นำชุดของคุณแม่แม่พึ่งพุ่มพวงนี่ติดไม้ติดมือมาด้วย
เราเองสามคนนะรวมไปถึงแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเพชรหรือว่าพี่เพชรของใครหลายๆคนด้วยนะแล้วก็ติดตามผลงานเพลงใหม่ของเจ้าตัวด้วยนะคะ
สาริกาแต่งโดยเอกชัยศรีวิชัย
จ้า นะคะก็จากรุ่นสู่รุ่นจริง ๆ สนิทกับคุณแม่แม่พึ่งพุ่มพวงสมัยมีชีวิตอยู่
พอมีหลานโอ้โหป่าเอกก็ยังดูแลต่อ
จังหวะที่เขาไปเจอกันเนี่ยเขาไปอัดรายการ
แล้วสตูดิโออัดรายการมันตรงข้ามกันเจอ

ล้าน ก็เลยได้มาคุยกันคุณผู้ชม
หรือว่าแม่พึ่งแกดนใจมาเออนะ
ถ้าแกรับรู้นะแกคงจะแบบดีใจแหละ
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงเดียวกันก็เอ็นดูลูกหลานเหมือนกัน ใช่ค่ะ